สามโรงงานที่ระยองนะฮะขับรถกลับมาบ้านแต่ไม่ถึงบ้านเพราะว่าระหว่างทางไปเจอคนร้ายฆ่าปาดคอเอามีดปาดคอคอเกือบขาดเลยแล้ว ก็ชิงทรัพย์ไปแต่ล่าสุดเนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่เคยเข้ามาในพื้นที่ส่วนสามีของผู้ตายก็บอกว่าทำใจไม่ได้ไม่น่าจะมาทำกันถึงขนาดแบบค่ะ ตายขนาดนี้เลย นะฮะติดตามจากรายงาน อืม

ศพถูกหมกเอาไว้ใต้แสลนร้านน้ำปั่นที่หน้าห้องแถว ริมถนนบ้านค่ายบ้านบึง ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย
ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิด พบผู้ต้องสงสัยคาดว่าหลังก่อเหตุเวลา สี่ทุ่มยี่สิบสองนาที
ได้เดินออกมาจากที่เกิดเหตุพร้อมกับสะพายกระเป๋าเป้สีดำลักษณะเดียวกับของผู้ตาย
โดยเดินข้ามเกาะกลางเดินวกกลับไปที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
หลังค้นกระเป๋าและพบกุญแจและทรัพย์สินบางส่วน ก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ขณะที่สามีของผู้ตายยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเขากับภรรยาย้ายมาอยู่ที่บ้าน
ในอำเภอบ้านค่ายได้สองปีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนเกิดเหตุไม่มีลางสังหรณ์เพราะภรรยาเพิ่งจะวิดีโอคอลคุยกับแม่ก่อนเลิกงาน
เสียใจไม่คิดว่าจะเสียภรรยาไปโดยไม่มีวันกลับ
ยอมรับว่าโกรธแค้นผู้ก่อเหตุ
เพราะถ้าต้องการเพียงแค่รถจักรยานยนต์และทรัพย์สิน
ทำไมต้องฆ่าปาดคอภรรยาของเขาด้วย
คิดว่าเขาติดฝนอยู่ครับผม
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรครับ
เพราะว่าถ้าหากฝนตกหรือรถเสียบางทีเขาก็อาจจะมาช้า
แต่ว่าจะไม่เกินสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มจะไม่เกินนี้ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไร
ผมก็เลยไม่ได้ติดใจ อะไรครับผม
หกโมงครึ่งผมก็ลงไปลงไปลงจอดรถเพื่อที่จะไปถามเขาแล้วเขา

วิ่งเข้าไปดูครับผม เราคิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ไม่ครับไม่เคยคิดครับ
ปกติก็ ไม่ได้มีอะไรกับใครอยู่แล้วครับ
ก็อยากจะให้เจอหน้าตัวร้ายคนร้ายให้มันไวครับ
ขณะที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง
บอกว่าไม่เคยเห็นชายเร่ร่อนผู้ต้องสงสัยมาก่อน
แต่เจ้าของร้านลาบใกล้ที่เกิดเหตุ
ให้ข้อมูลว่าชายคนดังกล่าวได้มาวนเวียนอยู่ที่ร้าน
กระทั่งสองทุ่มสี่สิบนาที
เดินมาซื้อก้อยและข้าวเหนียวหนึ่งถุงที่ร้าน
ก่อนนั่งพักที่สารารอรถใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อรอฝนหยุด
โชคร้ายที่รถรับส่งพนักงานส่งน้องน้ำลงที่ศาลาพอดี
คาดว่าผู้ก่อเหตุเห็นน้องน้ำหน้าตาดีและมาคนเดียว
จึงเข้าไปทำร้ายก่อนชิงทรัพย์และหลบหนีไป
ผมคิดว่ามันน่าจะเดินออกมานะเพราะว่ากระเป๋ากระตังมันทิ้งอยู่ตรงร้านมอเตอร์ไซค์อะ เป็นเอกสารทั้งหมดมันทิ้งอยู่นั่นหมดเลย วางเกลื่อนเลย มันน่าจะเจอกุญแจรถในกระเป๋านั้นเปล่าเหมาตังแล้วเดินกลับเอารถเครื่อง
คิดว่านะเพราะว่าเขามาซื้อร้านลาบ มานั่งมานั่งมานั่งกินลาบอยู่ที่ร้านลาบ ข้างที่เขาจะทำผู้หญิงอะ

เขาก็บอกว่าพอซื้อร้านลาบแล้วก็เอาไปกินกับเหล้า

เดินวนอยู่นั่นคราวนี้ก็ร้านลาบพอสามทุ่มเขาปิดร้าน
เขาเข้าไปแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าของห้องเช่าหน้าที่เขาเกิดเหตุนะนะ
เขาชอบเถียงกันบ่อย คือคนที่อยู่ในห้องอะ
คราวนี้ข้างนอกน่ะถามว่ามีเสียงไหมมีเสียงนะ

แต่คราวนี้เพื่อนที่อยู่ตามห้องน่ะก็คิดว่าเจ้าของห้องทะเลาะกัน
เขาไม่คิดว่าน้องโดนฆ่าอยู่ข้างหน้า
ข้อมูลทางการสืบสวนของตำรวจสภ.หนองกรับ
คาดว่าผู้ต้องสงสัยเป็นคนเร่ร่อน
วนเวียนเข้ามาอยู่ในพื้นที่
เมื่อสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวชายคนดังกล่าว
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
โดยคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็ววันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน